สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้ถ้าเราเริ่มที่จะทำเรื่องดีๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากเรื่องยากๆ
เพื่อให้มันเห็นผลกว้างๆใหญ่ๆ
เราสามารถเริ่มได้จากเรื่องเล็กๆที่มันอยู่รอบตัวเรา
ดีเจอาศาสมัคร

ก็คือ ดีเจคืออาชีพหลักของอ้อมในทุกวันนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วมันก็คือความสามารถความคุ้นเคยของเรา
เราก็เอาสิ่งที่เรามีความสามารถเรามีความคุ้นเคย

ถ้ามองกลับไปคือเราไม่ต้องลงทุนอะไร
เราใช้ skill ที่เรามีอะค่ะวิชาชีพที่เรามี
คำว่าจิตอาสาคือเราเอาจิตของเรามาอาสาช่วยเหลือเขา
ในทุกอย่างที่มันขาดตกบกพร่องในณที่นี้
เจอคนเยอะมาก แต่เรามาอำนวยความสะดวกให้กับเขา

ในวันที่เขาป่วยแล้วก็ต้องมารอพบแพทย์
การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดอย่างเดียวนะครับ
ทำบุญที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่า
เราเป็นผู้ให้อย่างใจบริสุทธิ์

ครีเอทีฟรายการค่ะเธอบริจาคเลือดด้วยค่ะ

ยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอยากให้เลือก
อยากให้ความรู้สึกนี้มันกระจายต่อไปเรื่อยๆนะคะ

ต่อลมหายใจของคนที่รักเขาด้วย
ไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ

ฉันต้องทำสิ่งยิ่งใหญ่ อย่าเลย

แล้วความดีความเล็กๆของเรานี่แหละ
มันจะไป กระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหม